ส่วนอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เพราะว่าติดเทรนด์ที่ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งคุณผู้ชม
กรณีที่มีการเรียกร้องนะครับให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างเป็นธรรม
คือมีผู้ชายอายุสิบแปดปีไปก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
เด็กผู้ชายอายุสิบสามเสียชีวิต
แต่กลับได้รับการปล่อยตัวแล้วมีการโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวลอยกระทงชิว
โอ้โหสังคมไม่พอใจคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ
สังคมออนไลน์แชร์โพสต์ประเด็นที่
วัยรุ่นชายอายุสิบแปดปีนะครับเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเด็กชายอายุสิบสามปี
หลังจากญาติของผู้เสียชีวิตระบุว่า
ผู้ชายอายุสิบแปดปีคนนี้นะ บุกมาหาเด็กอายุสิบสามถึงหน้าบ้านแล้วทำร้ายจนร่างกายสาหัส
เด็กอายุสิบสามเนี่ยมีแผลที่ศีรษะแล้วหมดสติ
ก็รีบส่งโรงพยาบาลพบว่ามีเลือดออกในสมองครับนอนดูอาการ
แล้วเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนเสียชีวิต เสียชีวิตในวันรุ่งขึ้น
ส่วนผู้ชายอายุสิบแปดปีถูกนำตัวส่งโรงพัก
แต่ต่อมาเนี่ยโพสต์รูปกุญแจมือถูกปลดออกแล้วแจ้งบอกว่าได้ประกันตัวแล้ว
ระบุด้วยว่าออกไปเที่ยวลอยกระทงกับเพื่อนต่อแบบชิล
นี่นะที่ผมบอกติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งครับ
และมีการตั้งคำถามด้วยว่าเหตุใดถึงได้รับการปล่อยตัวอย่างง่ายดาย
ผู้เสียชีวิตยังเด็กอายุแค่สิบสามปีเท่านั้นเอง
หนำซ้ำคู่กรณีก็ไม่ได้มีท่าทีสลดอ้างว่าป้องกันตัว นะครับ
จึงได้ประกันตัวในวงเงิน สองหมื่น บาท
จนมีการเอาคลิปเสียงสนทนาที่ถูกระบุว่าเป็นเสียงผู้ก่อเหตุกับรุ่นพี่คนหนึ่งครับ
และไอ้ฟุ๊กผมก็ไปเรียกดีดีมันเป็นคนฟันผมก่อนผมป้องกันตัวผมก็บอกพี่ไปแล้ว
ผมฉลาดผมเป็นเด็กฉลาดผมดูแลตัวเองได้ผมสิบแปดผมโตแล้วไม่ต้องมาสอนผมแล้วนะ
ผมมีตังค์สู้คดีอะคือผมเคลียร์ด้วยตัวเองตังค์ผมเองเสียสองหมื่นเนี่ยตังค์เก็บผมนั่นน่ะ
ผมขายยาขายปืนขายอะไรทุกอย่างผมทำทุกทางที่หาตังค์
ผมจะเปิดร้านขายใบกระท่อมนะพี่มาช่วยอุดหนุนด้วยนะ
หลังเป็นกระแสคุณผู้ชมครับมีคอมเมนต์มาจำนวนมากถล่ม เฟซบุ๊ก ของผู้ชายอายุสิบแปดปีคนนี้
จนมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นคดีป้องกันตัวเพราะอีกฝ่ายมีมีดเข้าใจไหม
ขณะที่วัยรุ่นอายุ สิบแปด ปีไม่ได้มีท่าทีสนใจกระแสดราม่ายังมาแซะกลับกลุ่มที่ทัวร์มาลงเนี่ย
ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตโพสต์ เฟซบุ๊ก เรียกร้องความเป็นธรรมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระบุว่าเคยมากินอยู่บ้านเขาแล้วทำตัวแบบเนี้ย
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ซอยแสนสุขตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองระยองครับไปพบหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่ผู้ชายอายุสิบแปดปีนี่ฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้านของผู้เสียชีวิต แล้วก็ส่งเสียงโวยวายด่าทออยู่หน้าบ้านแบบนี้
คุณผู้ชมเนี่ยชี้มีชี้หน้าด้วย นะฮะแล้วลงจากรถเดินตรงไปที่บ้าน ญาติให้

สายไฟขนาดท่อแป๊บโอ้โหสายไฟอะไรเนี่ยนะฮะกระหน่ำตีแล้วพยายามเข้าห้ามปรามแล้วนี่ครับหายไปจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ขณะที่ยายของผู้เสียชีวิตระบุว่าผู้ก่อเหตุเคยกินนอนอยู่ที่บ้านนี่แหละแล้วมาทำร้ายน้องแบบนี้
ที่เขามายืนเรียกว่าฟุกออกมาหน่อยมีเรื่องจะคุยด้วยยายได้ยินไหม ได้ยิน ได้ยิน ยายก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบว่าคนที่มาทำน้องฟุกเนี่ยยายเลี้ยงเขามาตั้งแต่จุดขนาดเนี้ย อ๋อยายเลี้ยง
มาด้วย ใช่ยายเลี้ยงเขาแบบ เลี้ยงเขาจนกว่าเขาเป็นหนุ่มอะตั้งแต่มันตีเลยตั้งแต่มันตีมันไม่เคยเจอหน้ามันเลย ไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
ญาตินำร่างของผู้เสียชีวิตมาตั้งพิธีบำเพ็ญกุศล

วิงวอนขอให้ตำรวจทำคดีนี้ด้วยความเป็นธรรมนะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับผู้ชายอายุสิบแปดปีออกมาเคลื่อนไหวอีกแล้วนะครับ
มีข้อความบอกว่าออกมาแล้วตอนนี้อยู่บ้านผมรอดครับ
นี่ฮะ แม่ไม่รู้ว่าทัวร์จะไปลงอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ดูเรื่องของวัยรุ่น